ผิดชอบต่อสังคมนะครับแน่นอนตอนนี้ก็ถือว่าเริ่มจะมีการแชร์กันในโซเชียลมีเดียมากมายแล้วนะครับบุรีรัมย์เองก็มีการปิดเมืองไปเป็นที่เรียบร้อยขณะที่
คนกลางไปศึกษาที่อังกฤษแต่ว่าช่วงนี้โรงเรียนก็ปิดการเรียนการสอนเดินทางกลับไทย
เมื่อช่วงเย็นสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาโดยมีแคปชั่นว่า
ลูกสาวสองคนถึงเมืองไทยปลอดภัยทุกคน
ก็เข้าสู่ช่วงของการกักตัวเองสิบสี่วันครับ
เริ่มตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมตามขั้นตอน
แล้วก็มีการแยกบ้านของตัวเองกับลูกสาวในช่วงกักตัวด้วยนะครับ
จะมีการถ่ายนะครับภาพในการซื้อข้าวซื้ออาหารนะครับให้กับลูกสาวซึ่งแย
แล้วบอกว่ามีอะไรให้ติดต่อไปอีกบ้านเลขที่หลังหนึ่งที่ตัวเองอยู่ครับ